แต่แม่แก้วคนนี้เขาไม่ต้องปลอม เขาถูกตั้งห้าฉบับสามสิบล้านครับแม่คุณเอ้ย

นี่นะฮะ ตั้งแต่งวดหนึ่งกุมภาพันธ์นะ แล้วคราวนี้เพิ่งมาทำบุญใหญ่แก้บนใหญ่
เพราะว่าเธอศรัทธาในพ่อปู่ศรีสุโธ คุณผู้ชมดูทัศนัยไว้ดี โอ้โห

เดี๋ยวทัศนัยเขาจะไปทุกที่แล้วเขาจะไปที่นี่ด้วยใช่ไหมก๊อ
เดี๋ยวผมเดินทางวันที่สิบแล้วผมจะไปคำชโนธเนี่ยวันที่สิบเอ็ดเมษายน
จะไปพิสูจน์จะไปให้คุณผู้ชมดูเลยว่าจะเป็นยังไง
ดิฉันขอตามคุณด้วยเพราะว่าคุณเป็นหนึ่งในผู้โชคดีบ่อยเหมือนกัน ครับ
นี่คือนางรุ่งทิพย์แสนจันดีหรือว่าแม่แก้ว
แม่แก้วอายุห้าสิบสามปีครับเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่ชาวยะโสธร
มากับญาติพี่น้องมากันเพียบเลยครับ
มาทำพิธีบวงสวงแล้วก็แก้บนปู่ศรีสุโธและย่าศรีปฐุมมา
ที่เกาะคำชโนธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ
คือพิธีมีการจัดชุดบวงสวงชุดใหญ่เลยนะ
ด้วยพญานาคเก้าเซียนสองชุดแล้วก็เครื่องเส้นไหว้
ผลไม้เก้าอย่างมีขนมมีไข่ไก่แล้วก็มีเครื่องเส้นไหว้อีกมากมายเลย
คุณผู้ชมครับในช่วงทำพิธีไม่น่าเชื่อ
พอมองขึ้นไปบนฟ้าปรากฏพระอาทิตย์ทรงกรดนี่
อยู่เหนือโต๊ะพิธีบวงสวงปู่ศรีสุโธเลยสร้างความประหลาดใจ
ให้แก่ผู้ร่วมพิธีเป็นอย่างมาก และที่ประหลาดใจไปกว่านั้น
นะคุณผู้ชมครับพอเขาส่องไปที่ขันน้ำมนต์คือเขา
เป็นเลขฮะ คือเลขนี้เนี่ย นะฮะมันเป็นเลขสองตัวนะครับ แล้ว
พอไปดูทูบเสี่ยงทายได้สามตัวมันก็มีเลขสองตัวนี้อยู่ด้วย แล้ว
ก็อุตะ บ้านเลขที่ของแม่แก้วก็มีเลขสองตัวนี้ปนอยู่ด้วยอะ
อะไรจะตรงกันขนาดนั้นไอ้เลขที่ผมไม่ไม่บอกเนี่ยเพราะเดี๋ยว
มันจะเป็นการใบ้เนี่ยนะ คนแถวนั้นไปซื้อกันเกลี้ยงแผงแล้ว
จ้า หมดแล้ว แล้วบางคนบอกว่าหาเลขนั้นไม่ได้ใช่ไหมเอา ไม่ทันแล้วหมดแล้วนะเออ
อายุแม่แก้วก็ได้อันนี้เป็นข้อเท็จจริงพูดได้อายุห้าสิบสาม
นี่คือเลขกลุ่มหนึ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้

คือไปซื้ออายุแม่แก้วห้าสามก็ได้
เสี่ยงโชคนะครับถูกรางวัลสามสิบล้านบาท
เพราะเธอเชื่อในบารมีของปู่ศรีสุโธฮะ ครับ
แม่แก้วถูกสามสิบล้านเปิดใจกับนักข่าว

ฉันเนี่ยเอาแผงขายลอตเตอรี่มาเลขขายที่คำชโนธ
สมัยนั้นยังไม่ดังเท่านี้นะก๊อฟนะอุ๋ยนะคุณผู้ชม

แต่ละงวดเหลือเหลือก็เป็นหนี้อะดิ
จากนั้นนะฮะนับถือพ่อปู่นะครับกับแม่ย่าเรื่อย
มากระทั่งสามสิบเอ็ดมกราคมนะครับก่อนชีวิตจะเปลี่ยน
บอกขอให้ลูกถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยเถอะ
จะใช้หนี้ใช้สินให้หมดก๊อฟ

เดี๋ยวผมไปอธิษฐาน ไปอธิษฐานนะ อธิษฐานเผื่อด้วยนะ
มกราใช่ไหมที่ขอหนึ่งกุมภาพันธ์ชีวิตเปลี่ยนเลยครับ

เห็นผลทันตาเลยคุณเอ้ยถูกรางวัลสามสิบล้านบาทนะฮะ
แล้วก็ถูกต่อเนื่องกันมาทุกงวด
กระทั่งงวดที่ผ่านมาเกือบจะถูกรางวัลที่หนึ่งอีกแล้วล่ะ
ผิดไปแค่สองตัว คุณผู้ชมครับจากนั้นแม่แก้วก็ทำบุญล่ะ แจกรางวัล ครับ อืม
เครื่องอุปโภคบริโภคสิ่งของจำเป็นนะฮะที่ชาวบ้านเนี่ยมาที่คำชะโนดเธอแจกเลยต่อคิวกันรับยาวเหยียดเลย โดยช่วงเย็นเนี่ยแม่แก้วก็จ้างคณะหมอลำชุดใหญ่มาแสดงด้วย

แล้วก็แจกสิ่งของให้ประชาชนที่มาร่วมงานด้วย
ด้วยวิธีการจับสลาก
แล้วก็ตอบแทนที่คำชโนธให้ชีวิตใหม่กับเธอนะฮะ
เดี๋ยวก่อนจะเบรกนะผมขอโปรโมทนิดนึงนะ
เพราะว่าเดี๋ยววันที่สิบเอ็ดเนี่ยนะผมจะไปคำชโนธใช่ไหม
แล้วคุณผู้ชมต้องติดตามข่าวเช้าของเราในวันที่สิบสองเมษายน
เช้าตรู่วันสงกรานให้ดีนะเพราะว่าเราสามคนเดี๋ยวพี่เบิร์ตปุ้ยและผมก๊อฟเนี่ย
ไปจัดรายการสดข่าวเช้าหัวเขียวสัญจรที่อุดรธานี
วันที่สิบสองส่วนสิบสามเนี่ยเราไปหนองคายกันแต่ว่าผมไปคำชโนธสิบเอ็ด
แล้วผมจะเอามาให้ดูเช้าสิบสองแล้วมาดูพร้อมกันว่าจะเห็นอะไร อ่าเดี๋ยว
พี่ขอให้ก๊อฟพูดชวนเป็นภาษาอีสานบอกมาดูพวกเราอ่านข่าวกันสด

แล้วพอกันเด้อครับพี่น้องนะฮะอีสานหมู่เฮ้าเนี่ยนะฮะจะไปพอกัน
เช้าของวันที่ สิบสอง เมษายนนะฮะที่อุดรธานี
เออเห็งแน่นอนคักม่วนขนาด

มายืนดูเราที่โต๊ะอ่านข่าวได้